บุษบกคือเรือนเครื่องยอดขนาดเล็กตัวเรือนโปร่งทั้งสี่ด้าน
หลังคาทรงมนตบมีฐานทึบรูปสี่เหลี่ยมจตุรัสย่อมุมไม้
จัดทำขึ้นสำหรับเป็นที่ประทับสำหรับของพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธี
หรือทำเป็นอาคารขนาดย่อม
สำหรับประดิษฐานปูชนียวัตถุเช่นพระพุทธรูปสถูปและพระธาตุเจดีย์